สำหรับสถานที่ในการถวายดอกไม้จันทร์ในจังหวัดต่าง
รายงานให้คุณผู้ชมทราบกันมาอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ค่ะใครที่อยู่จังหวัดชุมพรเชียงรายและเชียงใหม่นะคะ
เรามีมานำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ที่จะถวายดอกไม้จันทร์กันด้วย

ในหลวงราชการที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง แปด จุด
ได้แก่ วัดโพการาม วัดพรุใหญ่ วัดศรีสุเทพ วัดพระบรมธาตุสวี
วัดธรรมถาวร วัดราชบูรณะ วัดสวนสมบูรณ์ วัดพระรักษ์
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดเชียงรายร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบแปด จุด
เช่น ลานฝูงบิน สี่หนึ่งหก เชียงราย โรงเรียนเชียงของวิทยา
ข่วงเวียงเทิง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งป่าแดด
วัดชัยนาราย วัดป่าแดง สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพญาเมงราย
วัดดงชัย วัดแสงแก้วโพธิญาณ วัดพระธาตุจอมจันทร์

โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง ยี่สิบห้า จุด
เช่น ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ
พระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยน็อตเชียงใหม่ วัดสารพี วัดร้องวัวแดง
วัดกู่ เทศบาลตำบลสันมหาพล วัดท่าศาลา วัดพระบาทอุดม
วัดป่าเจริญธรรม วัดพระธาตุดอยสะเก็ด วัดเขื่อนผาก
สนามกีฬาบ้านดง วัดปากทางเจริญ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา